จะได้ร่วมเก็บสะสมไว้นะครับเนื่องในโอกาสการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
สิ่งหนึ่งก็คือเหรียญที่ระลึกแล้วก็เหรียญกระสาปที่ระลึกสามชนิด
ซึ่งทางกรมธนารักษ์ได้มีการจัดทำขึ้น

เจ้าหน้าที่แผนกศิลปกรรมสำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์บรรจงแต่งลวดลายบนแบบด้านหลังกลางเหรียญที่ระลึกและเหรียญกระสาบที่ระลึก
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองพัน
โดยเป็นรูปตราพระราชลันจกรประจำพระองค์รัชกาลที่สิบ
โดยมีรัศมีโดยรอบรูปตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์
ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า
พระราชวิธีบรมราชาพิเศษ สี่ พฤษภาคม สองพัน
เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาและข้อความว่าประเทศไทย
โดยมีลายไทยประดิษฐ์ขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง
ขณะที่ด้านหน้ามีพระบรมรูปในหลวงราชการที่สิบทรงฉลองพระองค์

ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
ส่งเครื่องขัตยราชอิสริยพรอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง
มหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า
ภายในวงขอบเบื้องล่างมีข้อความว่า
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร
มหาวชิลาลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
ตรงนี้เราจะต้องการสื่อให้เห็นว่า
แล้วเป็นวาระพิเศษขึ้นมาทำยังไงให้สื่อสารว่า พระองค์ท่านเนี่ย
จะเป็นศูนย์รวมของเราอะจริงๆจริงความภาคภูมิใจจริงเราโดยหน้าที่เราภูมิใจอยู่แล้ว
เพราะว่าเราได้ ได้สนองงานรับใช้พระองค์ท่านในทางอ้อม
ทุกขั้นตอนการผลิตจัดทำขึ้นอย่างประนีต

สู่การขึ้นแบบด้วยดินน้ำมันก่อนจะนำแบบมาหล่อเป็นปูนปลาสเตอร์
สู่การพิมพ์ยางซิลิโคนและอีพ็อกซี่ตามลำดับ
เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการคัดลอกลายย่อจนออกมาเป็นดวงตราสำเร็จ
เพื่อใช้ในการตีตราเหรียญในแต่ละชนิด
สำหรับเหรียญที่ระลึกมีทั้งหมดอยู่สามชนิดได้แก่
เหรียญโลหะแพทินัมจำหน่ายในราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท
เหรียญเงินรมดำพ่นสายพิเศษจำหน่ายในราคา ห้าพัน บาท
และเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษจำหน่ายในราคา สามพัน บาท
ส่วนเหรียญกระสาบที่ระลึกมีทั้งหมดสามชนิดราคาได้แก่
เหรียญกระสาบที่ระลึกทองคำประเภทขัดเงาชนิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคาจำหน่ายเหรียญละ สี่หมื่น บาท
เหรียญกระสาบเงินที่ระลึกประเภทขัดเงาชนิดราคา หนึ่งพัน บาทราคาจำหน่ายเหรียญละ สามพัน บาท
และเหรียญกระสาบที่ระลึกโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทธรรมดาชนิดราคา ยี่สิบ บาท และจำหน่ายเหรียญละ ยี่สิบ บาท
นอกจากนี้ยังมีเหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ระลึกประดับแพร่แถบ
ทั้งชนิดสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ราคาจำหน่ายเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
เร่งกระบวนการกันทั้งหมดแต่ทั้งหมดก็เป็นไปตามเป้าหมาย
เราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญกระสาบที่ระลึก เหรียญที่ระลึกประดับแถบ
เราสามารถที่จะผลิต ได้ทันตามความต้องการที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
ประชาชนสามารถจับจองเหรียญที่ระลึกและเหรียญกระสาบที่ระลึกได้
ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
และสามารถรับเหรียญดังกล่าวได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
ส่วนเหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ละลึกประดับแพร่แถบ
ได้เปิดจำหน่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ณหน่วยจำหน่ายของกรมธนารักษ์ ข่าวไทยรัฐทีวี